เมืองขอนแก่นตอนนี้นะคะเขาบอกว่ามีแก๊งนินจาออกอารวาส

เป็นนินจาเลยนะคะที่บอกว่าเขาเป็นนินจาเพราะว่าเขาทำลักษณะนี้

เป็นการโปรยนามบัตรเงินด่วนหรือว่าเงินกู้นี่เองให้คุณผู้ชมดูค่ะ

ตรงไหนมีคนชะลอนิดนึงแล้วก็เหวี่ยงเข้าไปเลยค่ะ

เขาโยนที่เขาโยนไปนี่คือเป็นนำบัตร

แต่ สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันทำให้เกิดความสกปรกนะ คะ ค่ะ ใช่

เพราะว่ามันไม่มีใครมาหยิบจากมือปกติเขาก็แจก
แบบไปยืนแจกแล้วก็ให้ใส่มือไปอย่างนี้ใช่ไหม
ก็จะได้จับจากมือแต่นี่คือโปรยไปเรื่อยแบบนี้ค่ะ
คนที่เขาเห็นเขาก็เลยถ่ายคลิปนี้ไว้เขาบอก
มันสร้างความเดือดร้อนรำคาญนะแบบนี้
คนที่ถ่ายคลิปนี้นะคะเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้สองคน
เป็นนินจาเมืองขอนแก่นโยนนามบัตรเข้าไปตามบ้านของชาวบ้าน
ลักษณะเหมือนนินจากำลังคว่างปลาลูกดอกดาวกระจาย
คลิปนี้ถูกโพสต์ลงในกลุ่มขอนแก่นร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะวิพากษ์วิจารณ์
ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของผู้ชายทั้งสองคนนี้
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองขอนแก่น
ตามจับกลุ่มตัวได้แล้วเขาไม่ได้มีแค่สองเขามีสามค่ะ
สองคนที่ซ้อนรถจักรยานยนต์ตระเวนโปรยนามบัตร
ชื่อว่านายอัครชัยจำใสอายุยี่สิบเจ็ดปี
และนายทวีทรัพย์แจ่มยวงอายุยี่สิบสองปี
ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นผู้ร่วมขบวนการค่ะ
ชื่อว่านายวัฒนยูวิชิตนันอายุยี่สิบเจ็ดปี
เอาไม่ให้เห็นหน้าเหรอ เอาหน้าเหมือนกันหมดเลย

ทำไมไม่เอาหน้านินจามาใส่ สอบสวน ค่ะ มาใส่เนาะ
สอบสวนทั้งสามคนเขารับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาโฆษณาด้วยการปิด
ทิ้งหรือโปรยแผ่นกระดาษหรือใบปลิวในที่สาธารณะ
เปรียบเทียบปรับไปสองร้อยเองอะค่ะ
แต่ก็ตักเตือนนะห้ามกระทำความผิด
เกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้นอกระบบอันนี้สำคัญนะคะ
ค่ะและหากสืบสวนทราบว่ากระทำความผิด
ก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเพิ่มเติมด้วย
อย่าไปหาทำนะมีความผิดนะคะ
คือเรื่องโปรยนามบัตรนี้ก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ทำความสกปรกแต่ว่าเรื่องปล่อยเงินกู้นอกระบบอีก
อ่าอันนั้นก็เป็นกระบวนการต่อไปนะคะ